คุณผู้ชมคะที่บ้านหลังนึงค่ะที่ลบบุรีมีผู้หญิงวัยสี่สิบเจ็ดนะคะ
เสียชีวิตอยู่หน้าบ้านมือนึงเนี่ยยังกำกุญแจบ้านอยู่แน่นเลย
สภาพศพก็คือถูกล้อหลังของรถนะคะทับศีรษะอยู่
นอนเสียชีวิตอยู่คาประตูรั้วแบบนั้นน่ะครับ
ต้นคาดว่าเป็นอุบัติเหตุค่ะลักษณะก็คือผู้หญิงคนนี้ขับรถเข้าไปจอดในบ้าน
บ้านเป็นเนินแล้วก็เข้าเกียร์เบรกมือ
แต่ดึงเบรกมือไม่สุด แล้วรถเนี่ยดันอยู่ในเกียร์ถอย ครับ
พอดึงเบรกมือไม่สุดพื้นเป็นเนินรถมันไหลลงมา
คือเธอเดินลงจากรถจะไปล็อกประตูบ้านอยู่ท้ายรถพอดีไหลลงมาทับแบบนี้ค่ะ
มันไม่คาดคิดเนอะ ดูสิตำรวจสภ.อืม โคกตูมนะคะ
พร้อมอาสาสมัครร่วมกับตันยูเข้าไปตรวจสอบบ้านหลังนี้อยู่ริมถนนสายโคกตูมนาหวาน
เครื่องยนต์ยังติดอยู่เลยอะค่ะรถก็ยังเปิดแอร์อยู่เครื่องเสียงก็ยังเปิดอยู่
ชาวบ้านมามุงดูกันเยอะเลยจากการตรวจสอบใต้ท้องรถท้ายรถมีผู้หญิงถูกทับเสียชีวิตค่ะ
ล้อหลังด้านซ้ายมือขวายังกำกุญแจอยู่ในมืออยู่เลยนะคะเป็นกุญแจบ้านอะ
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านางสาวดวงเดือนโพภัยงามอายุสี่สิบเจ็ด
ตำรวจตรวจสอบในรถพบว่ารถเข้าเกียร์ถอยหลังคาอยู่ค่ะ
ตำรวจก็ต้องเอาก้อนหินไปหนุนล้อเอาไว้รถจะได้ไม่ถอยลงมาอีกนะคะ

กัญญาอายุประมาณสี่สิบสามเป็นน้องสาวของผู้เสียชีวิตนะคะ
บอกว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยมีอาชีพขายก๋วยเตี๋ยว

เมื่อช่วงหัวข้ามมีญาติแล้วก็พี่สาวที่เสียชีวิตคนนี้มาหาเธอที่บ้าน
ในตำบลนิคมสร้างตนเองอำเภอเมืองลบบุรี
ก็เลยทำอาหารกินกันจนห้าทุ่ม
พี่สาวขอตัวกลับบ้านที่บ้านที่เกิดเหตุนะคะ
ก็บอกว่ากลับแล้วนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำงานต่อ
ก็ขับรถคันนี้ออกไป
จนมีคนโทรศัพท์ไปบอกว่าพี่สาวถูกรถทับเสียชีวิตอยู่หน้าบ้าน
เพิ่งแยกกันเมื่อกี้นี่เองอะนะคะก็เลยไปดู
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องเคลื่อนรถออกค่ะ
ร่างของผู้ตายก็คือ ล้อหลังรถน่ะทับศีรษะติดคาล้ออยู่
แล้วก็มีแผลที่หน้าเลือดไหลนองเต็มพื้นเลยนะคะ
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปนำตัวออกมาจากใต้ท้องรถเนี่ยนะคะ
ว่าเสียชีวิตแล้วไม่ต่ำกว่า หกถึงเจ็ด ชั่วโมง
อย่างที่บอกว่าจากการสันนิษฐานเบื้องต้น
นะคะคาดว่าผู้เสียชีวิตน่าจะขับรถเข้าไปจอดในบ้าน
แต่พื้นบ้านเป็นเนินอยู่ติดกับถนนใหญ่ผู้เสียชีวิตดึง
กมือเอาไว้แต่ดึงเบรกมือไม่สุด แล้วรถเนี่ยอยู่ในเกียร์
ถอยหลัง ผู้เสียชีวิตลงจากรถยังไม่ทันดับเครื่องอะนะคะลง
จากรถอ้อมไปทางท้ายรถเพื่อจะล็อกกุญแจรั้วบ้าน แต่จังหวะ
นั้นนะคะรถไหลมาแล้วก็มาทับร่าง หนีไม่ทันถูกรถทับติด
อยู่ใต้ท้องรถก็เลยเสียชีวิตนะคะครับทรัพย์สินทุกอย่างยังอยู่
เหมือนเดิมก็เลยเชื่อว่าน่าจะเป็นอุบัติเหตุในลักษณะแบบ
นี้แหละค่ะตำรวจก็ให้กู้ภัยนำร่างของผู้เสียชีวิตส่งไป
ชนะสูตรเพิ่มเติมนะคะที่โรงพยาบาลพระนารายมหาราชเพื่อตรวจ
สอบหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่งญาติก็ติด
ต่อขอรับศพไปบำเพ็ญกุศลค่ะ
มันก็มีหลายครั้งนะเกี่ยวกับเรื่องของการถอยรถจอดรถพวก